ท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหอพักสูงสามชั้นที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์ที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร ค่ะ
เมื่อวานนี้พังซุดลงมาแต่ไม่ถึงขั้นพังถล่มนะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยใครเห็นก็ต้องบอกว่าน่ากลัว จริงค่ะโดยเฉพาะโอ้โห
คนแบบวิ่งหนีออกมาจากตึกแล้วแบบมันถล่มฝุ่นมันตลบโอ้โห ทั้งด้านในด้านนอกนะฮะ
เนี่ยค่ะ ดูทั้งสองมุมพร้อมกันนะครับ สุดพึ่งลงมาเนี่ยเห็นไหม
โชคดีไม่พังถล่มคลืนลงไปด้วยนะครับ คนที่อยู่ด้านในนี่ก็พยายามวิ่งหนีกัน
ส่วนนี้เป็นภาพที่จุดหน้าห้องพักห้องหนึ่ง เขาก็พยายามถีบประตูช่วยคนที่อยู่ข้างใน
เพราะคนอยู่ข้างในเปิดประตูออกมาไม่ได้ ถูกต้อง คนอื่นก็วิ่งหนีกันแล้วฮะเนี่ยฮะ
ฝุ่นนี่พุ่งขึ้นมาเลยนะ เห็นภาพแล้วน่ากลัวจริงนะ ภายนอกจะเป็นมืดๆนะฮะ
แต่ด้านในเขาติดไฟไว้ค่ำเมื่อวานนี้นะครับก็เลยเห็นชัดหน่อยนะครับ
จะเห็นความชุลมุนวุ่นวาย เดี๋ยวจะมีอีกมุมหนึ่งที่จะเห็นคนที่วิ่งออกมานะฮะ
นี่ตรงนี้เห็นไหมทีแรกเขาก็แบบเอ๊ะเอ๊ะมันอะไร

พอสักพักหนึ่งเอ้าสุดทึ้งลงไปเนี่ยวิ่งแล้วทีนี้

ข้าวของทรัพย์สินเอาไว้ที่หลัง เกิดมันพังถล่มลงมามากกว่านั้นอีกเดี๋ยวจะยุ่ง
แล้วนี่คือจุดที่มีคนติดอยู่ในห้องนะฮะแถวนี้
จังหวะที่มันซุดไปแล้วแล้วประตูมันอาจจะพังมีปัญหาเปิดล็อกไม่ได้เนี่ย
คือเขาก็ต้องพยายามดูด้วยนะฮะ
ห่วงตัวเองก็ห่วงความปลอดภัยของเพื่อนก็ห่วง
จะซุดจะพังอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็พยายามถีบถีบประตูช่วย
ถีบยังไงถีบไม่หลุดนะฮะประตู
แล้วเดี๋ยวจะมีผู้ชายคนนึงแล้วก็คนแถวนั้นเขาเห็นเนี่ย
แต่ว่าผู้หญิงเขาก็รีบหนีกันก่อนนะ ไปถีบจนประตูทะลุ
แล้วก็มุดกันออกมา โชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บ ค่ะ
หรือว่าได้รับอันตรายอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในมุมต่างนะครับของอาคารหอพักสามชั้น
ที่มีอยู่สามสิบห้องที่ซุดลงมานะครับท่านผู้ชมครับ
ทุกคนก็วิ่งหนีกันอย่างโอละหมานนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักที่ชื่อว่าหอพักป้าเยี่ยม
เป็นหอพักสูงสามชั้นมีสามสิบห้อง สามสิบห้องนี้เนี่ย
มีผู้พักอาศัยอยู่ยี่สิบเก้าห้องนะครับ
นี่ฮะหลังจากที่ซุดลงมาแล้วสภาพเป็นแบบนี้นะฮะ
เสาเสานี่หักเอียงหมดนะครับอาคารนี่แตกร้าวนะครับ
ชั้นล่างเนี่ยพังมากที่สุดนะฮะ ขึ้นไปบนชั้นสองก็พังนะครับ
หอพักป้าเยี่ยมอยู่ที่ตะบนพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ
เกิดเหตุการณ์ขึ้นทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ซุดตัวลงมา
อาคารทั้งหมดเนี่ยจะเอียงไปทางด้านหลังทางฝั่งขวา
ถ้าหันหน้าเข้าหอนะ ข้างหลังของหอพักแห่งนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ
ไม่มีบ้านเรือนประชาชนอยู่นะครับ คนพักอาศัยที่นี่ก็เกือบหกสิบคน ค่ะ
ห้องจากสามสิบห้อง หนีมาข้างนอกกันหมดเมื่อคืนนะครับ
หลังเกิดเหตุ พอเกิดเหตุขึ้นทางผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาคร
นายธิรพัฒน์คัชมาศก็รีบลงพื้นที่ไปทันทีนะครับ
แล้ววันนี้ก็ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะไปตรวจสอบสภาพความเสียหายต่าง
แล้วก็สั่งให้เป็นพื้นที่ควบคุมชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ
ทุกคนต้องออกมาอยู่พื้นที่ข้างนอกก่อนนะฮะ
เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นภายหลังจะยุ่งนะครับ
เอาสายมากั้นเป็นแนวเขตอันตรายเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่เฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ป้องกันอันตรายตัวอาคารเกิดจะซุดลงมาเพิ่มเติม
เพราะมันก็ไว้ใจไม่ได้ใช่ไหม ใช่
ตอนนี้อาจจะเห็นว่าเอาสงสัยแค่นี้มั้ง
เดี๋ยวเกิดมันคลื่นลงมาอีกมันจะยุ่ง
ใช่แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ผู้เช่าจะจะเยียวยาให้เขาไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงระหว่างนี้นะคะ ครับ
ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนายธีรพัฒน์คัชมาศนายวัฒนาแตงมณีนายกอบตพันท้ายนรสิงห์
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ประชุมหาแนวทางว่าจะเอายังไงดีกับอาคารตรงนี้รวมไปถึงผู้เช่าด้วยนะคะ
คือเบื้องต้นตอนนี้ค่ะคาดการณ์ว่าสาเหตุมันมีอยู่สองปัจจัย
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้อาคารซุดแบบนี้นะคะ หนึ่งก็คือการก่อสร้างอาคารติดริมน้ำอะค่ะ ครับ
ดินอาจจะซุด และการเจาะเสาเข็มลึกลงไป ยี่สิบเอ็ด เมตร ซึ่งเป็นเสาเข็มที่ต่อๆกันไป
ตรงนี้อาจจะทำให้เกิดการบิดตัวจนอาคารซุดก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ
เจ้าหน้าที่โยธาธิการจังหวัดบอกว่าไม่มีการซุดตัวเพิ่มของอาคารนะคะ ไม่ได้ซุดเพิ่ม ครับ
แต่ว่าต้องรอทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยมาตรวจสอบเพื่อยืนยันความปลอดภัย
คือตอนนี้ผู้เช่าเขาก็ถามว่าแล้วถ้าเขาจะกลับเข้าไป
ขนข้าวของ ทรัพย์สินมีค่าที่อยู่ ในห้องอะมันจะได้ไหม เออ อืม

เพราะเขาก็เป็นห่วงไงเป็นห่วงทรัพย์สินใช่ไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องรอต้องรอทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยตรวจสอบ
แล้วก็ยืนยันว่ามันปลอดภัยที่จะเข้าไปหรือเปล่า
ตอนนี้ในเบื้องต้นที่เราพูดคุยกันเนี่ยอาจจะมีสองปัจจัยด้วยกัน
ประการที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำด้านหลังหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ
อันที่สองเนี่ยอาจจะเป็นกรณีของเข็มซึ่งลงไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เมตร นะครับ
และยี่สิบเอ็ดเมตรเนี่ยเป็นเข็มที่มันต้องเข็มต่อเพราะเข็มยาวมันไม่ถึงขนาดนั้น
เพราะเข็มต่อเนี่ยอาจจะมีการบิดตัวได้
อันนี้คือข้อสรุปเบื้องต้นแต่ยังไม่มั่นใจจนกว่าเราจะพิสูจน์ทราบ

ต้องรอผลการตรวจสอบซึ่งคาดว่าพรุ่งนี้จะได้ผลการตรวจสอบนะครับ
เมื่อได้ผลการตรวจสอบแล้วคงจะต้องสั่ง อย่างใดประการใดประการหนึ่งกับอาคารนี้
ซึ่งในเบื้องต้นก็ได้คุยกับทางเจ้าของแล้ว
ก็เป็นไปได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องรื้อถอนอาคารทิ้งครับ
ผมสันนิษฐานเลยอย่างแรกเนี่ยคือ
ดินเนี่ยนะครับที่เราถมมาเนี่ยมันซุดตัว
แล้วก็ไปดันเสาเข็มเนี่ยถีบออก
ไปริมน้ำนู้นนะครับหลัง
ก่อนหน้านี้ก็มีโรงงานที่ที่เป็นลักษณะแบบนี้

นะครับเพราะดินของตำบลบรรท้าย
แล้วก็จังหวัดสมุทรสาครริมทะเลส่วนนี้
ลงไปเนี่ยจะสิบสองเมตรเนี่ยคือจะเป็นเลน
นะครับตอนนี้มันเป็นหอพักที่อยู่ที่ริมน้ำนะครับ
จริงแล้วมีเยอะแยะเลยที่เขาไม่ได้เป็นเกิดเหตุอย่างนี้นะครับ
แต่อันนี้ผมสันนิษฐานโดยที่ที่ผมเกิดมานะครับแล้วก็อยู่ที่นี่
แล้วก็ที่เป็นนายกแล้วก็เจอเคสแบบนี้มา

รองผู้ว่าบอกว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแบบแปลนอนุญาตก่อสร้าง
จากการตรวจสอบเบื้องต้นมีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง

ก่อสร้างเสร็จปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะคะ
มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหาสาเหตุค่ะ
ให้เวลาตรวจสอบเนี่ยสองวันต้องสรุปให้ได้
ว่าอาคารซุดตัวมันเกิดจากอะไร

ยังไม่อนุญาตให้ใครเข้าไปภายในอาคารนะคะ
เข้าใจผู้เช่าว่าอาจจะเป็นห่วงทรัพย์สินของมีค่า

ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบอาคารนี้ด้วยนะคะ
ก็มีเครื่องมือการตรวจวัดที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ

แล้วก็บอกว่าตัวโครงสร้างอาคารก็ยังแข็งแรง
แต่ตัวอาคารด้านหลังมีการเคลื่อนตัวทางด้านหลัง
น้ำหนักอาคารเนี่ยเหมือนกับเทลงดินไปทางด้านหลัง
ทางบ่อน้ำใช่มันเทไปทางนั้น
หมายความว่าปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงก็คือการอ่อนตัวของดิน

ใช่แล้วบ่อน้ำด้านหลังเนี่ยระดับน้ำตรงนั้นมันมีผลเห็นไหมคะ
อาคารเอ็นไปด้านหลัง เอ็นไปด้านหลังแบบนี้ นี่ค่ะ ครับ
ดังนั้นถ้าจะหาสาเหตุแบบชัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ต้องขุดดินตรวจเสาเข็มและฐานราก
ตรวจสอบเบื้องต้นนะวันนี้ยังบอกไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
เนื่องจากว่าเมื่อใดก็ตามที่ตั้งอาคารอยู่ริมน้ำ
ถ้าเกิดดินมีการเลื่อนไหลหรือมีการอ่อนตัว
แค่ขยับตัวนิดหน่อยก็มีผลต่อแรงดันที่ไปกระทำต่อตัวเข็มหรือต่อหม้อ
ส่วนจะเกิดจากแท้จริงจากตัวอะไรต้องขุดดินดู
ซึ่งตอนนี้เราขุดไม่ได้เราต้องดูฐานราก
จะสังเกตว่าโครงสร้างข้างบนยังมีความแข็งแรง
ความหมายก็คือมันยังไม่แตกร้าวไอ้ที่แตกร้าวจริงคือตัวผนัง
รอยแตกของผนังบ่งชี้ว่าด้านไหนซุดตัวมากกว่าอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกแบบนี้นะคะ
สำหรับทรัพย์สินของผู้เช่าที่อยู่ในอาคารนี้
กู้ภัยเขาก็ช่วยนะคะในการขนย้ายสิ่งของ
เขาแบ่งกันเข้าไปขนย้ายทีละชั้นให้เจ้าของห้องหนึ่งคน
เข้าไปขนทรัพย์สินสิ่งมีค่าพร้อมกับเจ้าหน้าที่หนึ่งคนคือหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งประกบกันเข้าไปแบบนี้แล้วมีเจ้าหน้าที่ประกบ
แล้วแต่ละคนก็ต้องใส่หมวกกันน็อก มีเครื่อง ป้องกัน ใช่ เพื่อความปลอดภัย
ทีนี้คำถามว่าแล้วเข้าของเครื่องใช้ชิ้นใหญ่ล่ะจะขนกันยังไง
กู้ภัยบอกว่าเดี๋ยวขอภายหลังแล้วกัน

เล็กเนี่ยได้ก่อนของใหญ่นี่ยังเดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ก็คือทางเจ้าของหอพักเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วยผู้เช่าเขาเปิดบ้านให้นอนฟรี
ช่วงนี้ไปนอนที่บ้านของเจ้าของหอพักก่อน
หอพักไปเยี่ยมนะฮะ แม่ท่านผู้ชมครับก็ถ้าฟังจากที่เจ้าหน้าที่ได้สรุปนะวันนี้เนี่ย
ปัญหาก็คือว่าต้องไปดูว่าการก่อสร้างอาคาร
โดยเฉพาะอาคารมันก็ต้องอยู่กับเข็มเสาเข็มใช่ไหมว่าคุณเนี่ยตอกลึกลงไปขนาดไหน
มีกี่ต้นขนาดไหนยังไงสภาพดินสภาพพื้นที่เป็นยังไง
แต่อาคารแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวทำภาพให้ท่านเห็นชัดๆนะครับ
นี่ฮะอาคารหอพักหอพักป้าเยี่ยมแห่งนี้ที่สมุทรสาครที่ตำบลพันท้ายนรสิงห์เนี่ย
มีความสูงทั้งหมดสามชั้น ทั้งหมดมีอยู่สามสิบห้องนะครับ
แต่มีผู้เข้าพักอาศัยยี่สิบเก้าห้องก็ถือว่าเยอะนะฮะ
สร้างมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ สูง สาม ชั้นพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยสิบสอง ตารางเมตร
ชั้นเนี่ยสูงจากพื้นไปเก้าเมตรนะครับ
ถ้าดูจากพื้นที่ด้านหน้านะครับมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ
แต่ด้านหลังมันคือบ่อน้ำใช่ค่ะ
เป็นบ่อน้ำที่เขาเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งด้วย
ห่างกันแค่แบบไม่ถึงสองเมตรอะอืม
บ่อน้ำแล้วก็มีดินแล้วก็ถึงตัวอาคารเลย
แล้วดินแถวนั้นเป็นดินที่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
มันก็ไม่ได้แข็งแรงมากนัก การมีเสากี่ต้น ค่ะ
ปักเสาเข็มไปลึกเท่าไหร่ตรงนี้สำคัญนะฮะ
เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเมื่อมันอยู่ใกล้บ่อน้ำ
แล้วเป็นดินที่อ่อนตัว ดินก็ถูกน้ำซึมน้ำซึมไปเรื่อย
ไปถึงใต้อาคารแล้วช่วงนี้ฝนตกเข้าไปอีก อืมใช่
สร้างมาตั้งแต่ปีห้าเก้าจนตอนนี้ปีหกสาม
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ตอนทุ่มครึ่งครับทุกผู้ชมครับ
ดินซุดตัวดินซุดตัวแล้วเรื่องของเสาเข็มไม่รู้ว่าตอกไปขนาดไหน
มันซุดคลื่นลงมาอย่างนี้ โชคดีไม่พังถล่มลงมามากกว่านี้ อืม
ใช่ค่ะ เพราะแรงกระแทกเนี่ยถ้าเกิดมันกระแทกแรงกว่านี้เนี่ย
มันอาจจะเสียหายมากกว่านี้นี่ก็เลยจะหนักไปทางฝั่งขวาที่มันซุดเอียงลงมา
ใช่ เห็นไหมก็จะมีร่องรอยความเสียหายนะครับ
ที่สำคัญก็คือนอกจากด้านหน้านะครับที่มีเรื่องของความเสียหายต่าง
ตามสภาพที่ท่านเห็นแล้วเนี่ย พื้นที่ข้างหลังเนี่ย
ตัวอาคารของหอพักป้าเยี่ยมเนี่ย มันเอียงไปข้างหลัง ใช่ค่ะ
ซุดแล้วก็เอ็นไปทางด้านหลังที่เป็นบ่อน้ำอะค่ะ เอ็นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะด้วยความที่ ฝนตกด้วยด้านหลังเป็นบ่อน้ำด้วย ครับ
แล้วพอดินอุ้มน้ำเยอะค่ะปริมาณน้ำในดินเยอะ
ดินมันก็จะซุดตัว ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้ว
แล้วอาคารแห่งนั้นเนี่ยพังทั้งหลังไปเลยด้วยซ้ำ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะกลับมาใช้งานได้อีกหรือไม่นะครับ
ใช่ค่ะ ครับ เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปดูอาคารที่เกิดเหตุนะคะก็ถูกกั้นตอนนี้กั้นเขตให้เป็นพื้นที่อันตราย
ครับแล้วก็มีซากของอาคารเนี่ยค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะครับ
มีรอยปูนแตก เสาหักและตัวอาคารเอ็นไปทางด้านหลังที่เป็นบ่อน้ำ
คือตลอดทั้งวันนะคะผู้เช่าก็ยังจับกลุ่มคุยกันเขาก็ตกใจนะคะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีคนเช่าที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยอะนะ ครับ
นายพนมไพรขันอาสา เล่าให้ฟังว่า พอดูภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ตัวเขานั่งอยู่ท้ายรถกระบะ ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายกับปูนลั่นสองสามรอบ
ครับ จู่จู่อาคารก็ซุดตัวลงมาเลยต่อหน้าต่อตาเขาเลยนะคะ
เขารีบวิ่งขึ้นไปชั้นสองไปช่วยแฟนแฟนอยู่ในห้องหมายเลขยี่สิบ
พอไปถึงก็ถีบประตูเพื่อจะช่วยแฟนออกมาค่ะ
นี้ผมก็วิ่งขึ้นชั้นสองก็ไปทุบ
เอาห้องแฟนก่อนเพราะว่าออกไม่ได้กันสักห้องเลย

ไปทุบเอาข้างบนแล้วก็ชั้นสอง
เพราะว่าฝั่งนั้นมันยังออกได้ครับเปิดประตูได้
เขาก็วิ่งออกก่อนให้เคลียร์คนก่อน

รถผมเอาออกคันที่สุดท้ายเพื่อน

ค่ะ ซึ่งทุกคนก็ออกมาได้ปลอดภัย แต่พี่ขาเจ็บนี่โดนอะไร? ครับ

ส่วนคนนี้ค่ะเขาเช่าอยู่ที่ห้อง

นายสันติพรมมีอายุสามสิบห้าปี
เขาเล่าให้ฟังว่าอยู่ที่นี่มา

ที่ผ่านมาก็พอจะสังเกตเห็น
สิ่งผิดปกติอยู่บ้างนะคะ

แต่ไม่ถึงกับซุดตัวแต่เริ่มมีร่องรอย

เวลารถใหญ่วิ่งผ่าน
อาคารนี้ค่ะคือสั่นไหว

แต่นายสันติบอกว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรอะ

แบบนี้มันก็ต้องมีมาตรฐานแล้วนะ

เขาก็ไม่ได้คิดวันเกิดเห
ตอนเกิดเหตุก็นั่งอยู่ในห้องตามปกติ
โอ้โหจู่พังคลื่นลงมาค่ะ
ทุกคนก็พูดเหมือนกันเลยว่าตกใจมากโดยเฉพาะเสียงปูนลั่นนะคะแล้วก็คลื่นลงมาเนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุทุกคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็มาคอยสังเกตการดูด้านนอกตัวอาคารนะคะ
เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าจะถล่มลงมาอีกเมื่อไหร่
ครับเพราะว่าแม้ว่าตัวเขาจะไม่อยู่แล้วเนี่ยแต่ข้าวของทรัพย์สินต่างอยู่ข้างในทั้งนั้น

ต้องทยอยทยอยเอาออกมานะครับ ก็มาอยู่ที่บ้านป้าเยี่ยมกันก่อนเจ้าของหอพักนะฮะ
คือหอพักป้าเยี่ยมก็แน่นอนฮะเจ้าของคือป้าเยี่ยมอะครับ
ชื่อจริงคือนางเยี่ยมกลัดเจริญอายุหกสิบแปดปีนะครับเจ้าของหอพักแห่งนี้นะครับ
นี่ฮะไปเยี่ยมคุณระวีการแก้ววิจิตรได้ไปคุยด้วยนะครับ
เยี่ยมบอกว่าหอพักแห่งนี้เนี่ยสร้างอยู่ห้าปีด้วยกันนะสร้างเมื่อปีห้าเจ็ดนะครับ
มีการว่าจ้างวิศวกรมาออกแบบแล้วก็ควบคุมการก่อสร้างตามแบบแปลน ที่นำเสนอขออนุญาตกับทางอบตพันท้ายนรสิงห์
หอพักของป้าเยี่ยมมีทั้งหมดสามสิบห้องแบ่งเป็นสามชั้นชั้นละสิบห้อง
ตอนนี้มีคนพักอาศัย ยี่สิบเก้า ห้อง คนพักอาศัยทั้งหมดก็ประมาณ หกสิบ คน
ก่อนเกิดเหตุป้าเยี่ยมบอกว่าป้าเยี่ยมเนี่ยอยู่ที่บ้านบ้านอยู่ข้างๆหอพักนี่แหละ ได้ยินเสียงดังครื้นแล้วก็เห็นกลุ่มควันลอยขโมงขึ้นมาจากพื้นดินที่หอพักทีแรกคิดว่าไฟไหม้ ค่ะ
แต่มันไม่มีกลิ่นเพลิงไหม้ ก็เลยให้ลูกๆเนี่ยเดินไปดู ก็เห็นว่าอ้าวหอพักมันทรุดตัวลงมาตอนนั้นก็รีบแจ้งให้ทุกคนในหอพักเนี่ยออกมาข้างนอก ซึ่งป้าเยี่ยมบอกว่ามันก็ชุลมุนวุ่นวายนั่นแหละเพราะว่าทุ่มครึ่ง
ทางคนที่เช่าอาศัยอยู่ก็เพิ่งกลับกันมาพอดีกลับมาจากทำงานกำลังอยู่ที่หอพอดีนะครับชุลมุนวุ่นวายไปหมดแต่ก็โชคดีที่ทุกคนเนี่ยปลอดภัย
เรื่องต้นเนี่ยเดี๋ยวเอาเงินส่วนตัวให้กับผู้เช่าไปก่อน
คนละสี่ร้อยบาทนะฮะให้คนละสี่ร้อยบาทนะครับ
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น
แล้วป้าเยี่ยมจะให้เงินเยียวยาอีกคนละสองพันกว่าบาท
เป็นเวลาสามเดือน นะฮะ หลังเกิดเหตุป้าเยี่ยมก็ให้มาพักที่บ้านป้าไปก่อน
มีอาหารมีน้ำมีกาแฟมีขนม ให้บริการนะครับในระหว่างที่ยังต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน
เสียงปั้งควันมันถล่มหมดเลยก็คิดว่าไฟฟ้า วงจร ไอ้หม้อหม้อไฟละแตกใช่ไหมระเบิด
พอปรากฏวิ่งเข้าไปแล้วก็ไม่รู้อะไรว่ามาจากไหน
ก็เรียกลูกสาวลูกสาวเฮ้ยอะไรจากไหนวะไปดูซิ
เขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าไงรู้ เด็กมันก็ตะโกนบอกว่า ตึกตึกถล่มตึกถล่ม
นั่นแหละถึงได้รู้ ตกใจตกใจกลัวว่าคนชั้นสามจะออกมาไม่ทัน
กลัวว่าตึกมันจะเอ็นลงน้ำกลัวจะมีคนตาย
ลูกบ้านตอนนี้ วันนี้สั่งให้หยุดงานให้ทางบริษัทเขามาจัดการว่าหยุดงาน
แต่เราก็จะช่วยเหลือว่าวันนี้หยุดงานเราจะช่วยเหลือเขาคนละสี่ร้อยบาท